เรื่องของลุงแดงกับในอ้นเมื่อวานนี้นะฮะ
ท่านน่าจะจำได้อยู่แล้วล่ะนะครับเรื่องของที่จอดรถนะครับ
อ่าลุงแดงมีบ้านอยู่นะฮะในพื้นที่อ่า
แถวแถวที่ปฐุมธานีนะฮะแล้วปรากฏว่าในอ้นเนี่ยนะครับ
เขามาจอดรถแถวแถวบ้านลุงเป็นประจำ ริมกำแพงเลยล่ะ ค่ะ
แต่ความจริงแล้วคือเขตพื้นที่ของเรามันก็ตัวบ้าน
นะด้านในอะ แต่ลุงแดงบอกว่าโอ้โห เป็นที่สาธารณะ
ในอ้นเนี่ยเขามาจอดตรงนี้จนจนเขาคิดว่าเป็นที่จอดรถประจำ
เนี่ยค่ะจุดตรงนี้นะคะ วันเกิดเหตุเมื่อสองวันก่อนเนี่ย
ลุงแดงเข้าไปซ่อมรถของรถเข็นเก่าในบ้าน
แล้วก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ติดป้ายประกาศขายอืม
พออ้นมาถึงอ้นไม่พอใจ มาต่อว่าลุง โมโหเลย
บอกว่าไม่ให้จอดดีก็บอกทำเป็นเอารถเข็นมาวางประกาศขาย
เพราะอ้นเนี่ยเขาไม่ได้บ้านอยู่แถวนี้หรอกแต่บ้านแม่ยายเขาอยู่ที่นี่
เขาต้องเอารถมาจอดมาหาลูกมาหาเมียไปทำงาน
แล้วก็ตอนเย็นก็กลับอะไรก็ว่ากันไป สุดท้ายลุงแดงเข้าโรงพยาบาลในสภาพ
ใบหน้าบวมปูดบอบช้ำแตกเติกต้องเย็บหลายสิบเข็ม นะ
ลูกชายโพสต์เอาไว้ลูกชายเป็นทหารยศสิบเอก
บอกว่าก็ไอ้เหตุการณ์วันนั้นนั่นแหละพอลุงพ่อกับในอ้นเนี่ย
เถียงกันไปเถียงกันมานี่ลูกชายนะฮะลูกชายของลุงแดง
ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของเราปรากฏว่าพ่อถูกในอ้น
ในอ้นแบบกำกุญแจอะไรไว้หรือเปล่า
ต่อยแล้วแบบโอ้โหเป็นแผลได้เยอะขนาดนี้
เมื่อวานเราไปคุยกับลุงแดงลุงแดงบอกว่าใช่ค่ะ
ถูกทำร้ายแบบนี้จริงตอนนั้นเนี่ยลุงก็มีการต่อว่าต่อขานถกเถียงกัน
แต่จังหวะฝนมันตกถนนมันลื่น ลุงก็ลื่นพอดี
แล้วมือก็พลาดไปโดนในอ้นกับภรรยา เขาก็คิดว่าลุงเนี่ยทำร้าย
เขาก็เลยแบบต่อยลุงซะ ส่วนนี้คือแม่ยายในอ้นเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
แม่ยายในอ้นเนี่ยบอกว่าโอ้ไม่จริงเลยลุง ฝ่ายลุงนั่นแหละ
จะทำร้ายลูกเขยมีทั้งไม้มีทั้งมีด แม่ยายในอ้นบ้านเขาอยู่แถวนี้นะฮะ
บ้านห่างจากลุงแดงไม่กี่หลังอะนะในอ้นเลยเอารถมาจอดเป็นประจำ
เชื่อไหมฮะคือเรื่องนี้คิดว่ามันก็คงจะมีคดีตรงนี้แหละ
ทำร้ายร่างกายเดี๋ยวก็ให้ตำรวจในพื้นที่ แถวชุมชนสะพานแดงซอยรังสิต
นครนายกยี่สิบหก ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีปฐุมธานี
เขาก็ว่ากันไป ให้ข่าวกับเราคุยกับเราไปเมื่อวาน

เพราะว่าแม่ยายบอกว่าอ้นเขาก็ลูกเขยนี่เขา
ไปอยู่ลบบุรีมั้ง อ้นติดต่อมาที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
บอกว่าพี่ไม่ได้เป็นแบบที่ลุงแดงบอก
นำซ้ำลูกชายลุงแดงที่เป็นทหารมาทำร้ายผมถึงบ้าน
มาเอาคืนค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย
ให้ดูเดี๋ยวจะให้ดูแล้วเราได้คุยเพิ่มด้วยคุยกับ อ้นด้วยนะ
ถามไปยังลูกชายของลุงแดงแล้วด้วยว่าจริงหรือเปล่า
เขาบอกว่า ย้อนไปทำร้ายเขาเอาเรื่องเขา ไปเอาคืนแทนพ่อจริงหรือเปล่า
ฟังลุงแดงก่อนลุงแดงพูดถึงเรื่องปมที่จอดรถริมรั้วบ้านของตัวเอง
รั้วบ้านของลุงแดงเมื่อเที่ยงสิบสามเมษายน
ลุงแดงให้สัมภาษณ์กับเราเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวย้อนไปฟังก่อนนะครับ
หลังมันต้องจอด มันปัญหาเยอะ ลุงบอกเนี่ย แล้วทีนี้พอพูดอย่างนี้มันก็บอกว่ากูจอดถนนหลวงอะมันเกี่ยวอะไร
มันบอกว่างี้มาหวงถนนหลวงไว้ไงว่าลุงก็เลย
บอกว่า มันมันบอกว่าเดี๋ยวโทรไปไปคุยกับนั้นเพราะเขารู้จักกันอยู่
ลุงก็ผลักมันแหละบอกว่าไปไปกลับ
เดี๋ยวลุงขายรถได้มึงก็จอดเหมือนเดิม

ลุงแดงหรือว่านายแดงแท่นทองอายุหกสิบปีนะฮะ
เนี่ยฮะเมื่อวานก็ยังเจ็บอยู่นะฮะ

เรื่องราวแล้วก็ไปคุยกับลุงแดงก็เพราะว่า
สิบเอกอนันต์แท่นทองลูกชายของลุงแดงเนี่ย
เป็นคนโพสต์เรื่องราวไว้ในเฟซบุ๊ก
สิบเอกอนันต์บอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าคนที่ทำร้ายพ่อคือในอ้นชื่อจริงชื่อนายทศพล
ศรีวงกรกฎอายุสามสิบสี่ปี

ไม่คิดว่าคนที่รู้จักกันแล้วก็เคารพกันอยู่

ทำร้ายได้แม้กระทั่งคนแก่ที่ไม่มีทางสู้
ซึ่งสิบเอกอนันต์บอกกับเราเมื่อวานบอกว่า

ทุกอย่างเนี่ยขอให้ดำเนินคดีไปตามกฎหมายแบบอย่างถึงที่สุดเลย

ทั้งใต้ตาฟันหักไปซี่คางเคิงปากเปิกแตกหมดเนี่ย
ไม่ได้ต่อยด้วยแบบหมัดเพียวธรรมดาแน่
สงสัยต้องกำกุญแจรถไว้ในมือแน่
แต่ฝั่งอ้นเขาบอกว่าเหมือนอ้นเขาใส่แหวนอะไรอย่างนี้
ยายบอกลูกเขยใส่แหวนสวมแหวน
อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เราได้ฟังความมา
ล่าสุดครับทุกผู้ชมครับ อ้น ทศพลศรีวงกรกฎอายุสามสิบสี่ปี
ที่ทำร้ายลุงแดงเนี่ยนี่คือกล้องวงจรปิดหน้าบ้านของอ้น
ส่งมาให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่านี่ครับพี่
เมื่อวานนี้เห็นไหมที่ที่ถือไม้ไปฟาดน่ะ นั่นคือลูกชายลุงแดง
มาเอาคืนผมที่บ้าน แต่จังหวะกล้องของหน้าบ้านหลังเนี้ยที่
ไปถึงตรงหน้าบ้านฝั่งนู้นเนี่ย นะฮะ เห็นแค่ครึ่งตัวพอดีเนาะ
แต่ว่าก็ฟาดเฟิดอะไรเข้าไปเนี่ย เห็นไหม
แล้วอ้นยังบอกว่าเรื่องราวไม่ได้เป็นอย่างที่ลุงแดงเล่าทั้งหมด
มันไม่ได้เป็นจริงอย่างที่ลุงแดงเล่าทั้งหมด เห็นไหมฮะ
ดูภาพนี้ไว้ก่อนแต่นี่คือสิบเอกอานันต์แท่นทองลูกชายลุงแดง

ก็ปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แต่อ้นบอกว่าให้ดูคลิปนี้ก่อน ให้ดูคลิปนี้ก่อนคุณผู้ชม ใช่
เราถามสิบเอกอานันต์ไปแล้วว่าจริงหรือเปล่า

ใช่นะใช่ไหม เขาก็ยอมรับว่าใช่

แต่ทำไปเพราะเหตุผลอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เอาอ้นก่อนนะครับอ้นติดต่อมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าขอชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างในมุมของเขา
แล้วก็ส่งคลิปมาเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับ
โดยอ้นบอกว่านี่เป็นคลิปเหตุการณ์หลังจากตอนที่อ้นกับลุงแดงมีปัญหากันแล้วนะ

หลังจากวันนั้นเนี่ยคือวันเกิดเหตุที่เขาทำร้ายลุงแดงเนี่ยคือสิบสามเมษายน
หลังจากวันนั้นถัดมาอีกวันหนึ่งคือเมื่อวานนี้
ลุงแดงกับพวกขับรถมาที่บ้านเขาบอกว่าจะมาเคลียร์
แต่พอมาถึงตรงเข้ามาทำร้ายเลยอย่างภาพที่เห็น
ทำให้อ้นกับคนอื่นเนี่ยได้รับบาดเจ็บไปตามกัน
อันนี้คือหลังจากให้สัมภาษณ์กับเรานะ
คือคือไม่ใช่ว่าให้สัมภาษณ์กับเราหลังจากที่ไปบ้านอ้นนะ
สัมภาษณ์กับเราเสร็จแล้วเนี่ยมันถึงเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
นี่ฮะเสียงมันก็ชุลมูลวุ่นวายไปหมด

ทีนี้ภาพมันก็อาจจะดูแบบลำบากหน่อยว่าใครเป็นใคร

นี่ฮะ ภรรยาของอ้นนะฮะชื่อว่านางสาววันนิพาน้อยไพรนา
บอกกับเราว่า ขอเล่าย้อนเรื่องราวให้ฟังหน่อย
ภรรยาของอ้นบอกว่าอย่างนี้วันที่เกิดเหตุเนี่ย
ลุงแดงกับสามีของเธอชกต่อยกันจริง
แต่มีบางเหตุการณ์ที่มันไม่จริงเหมือนกับที่ลุงแดงเล่า
เธอบอกว่าลุงแดงเนี่ยเล่าไม่หมด นะ โดยเธอบอกว่าวันนั้น
โวยวายใส่ลุงแดงจริงว่าบอกกันดีก็ได้
ถ้าจะไม่ให้จอดรถข้างรั้วบ้านเนี่ยทำไมต้องทำแบบนี้
เอารถของรถเข็นมาจอดแล้วประกาศขายอะไรอย่างนี้
ซึ่งขณะที่กำลังเดินไปนั้นที่เดินไปหาลุงแดงเนี่ย
เธอกับในอ้นที่เดินไปไม่ได้ตั้งใจจะไปหาเรื่อง
เพียงแต่อ้นโวยวายเสียงดัง แล้วกำลังจะเดินไปขึ้นรถของตัวเอง
ที่จอดตรงใกล้ที่เกิดเหตุอ้นก็ไปกับภรรยาแล้วก็ลูกก็ไปด้วย
ไม่ได้ถือกุญแจหรือว่าอาวุธติดตัวไปเลย
ไม่ได้เหมือนกับที่ลูกชายของลุงแดงโพสต์กล่าวหาเลย
ภรรยาของอ้นบอกว่าขณะนั้นลุงแดงก็เดินออกมาจากเล้าไก่ข้างบ้าน
แล้วก็ถกเถียงกันไปมาจังหวะนั้นลุงแดงได้ขยับเข้ามา
แล้วก็มาชกต่อยอ้นสามีเธอก่อน แล้วก็เกิดช่วงชุลมุนขึ้น
ศอกของลุงแดงยังมาโดนเธอจนหงายล้มไปกับพื้น
ตอนนี้ยังมีแผลบวมช้ำอยู่ที่ใบหน้า
แล้ววันนั้นลุงแดงก็ไม่ได้ลื่นล้มด้วย ลุงแรงบอกว่าลื่นล้มใช่ไหมใช่
ฝนมันตกจังหวะเถียงกันไปเถียงกันมาลุงลื่น
มือก็เลยพลาดไปโดนอ้นกับภรรยา แต่ภรรยาอ้นบอกไม่ใช่
ลุงมาชกสามีเธอก่อนเลยแล้วศอกก็ยัง มาโดนเธอจนหงายล้มลงกับพื้น
มีแผลบวมช้ำที่ใบหน้า แล้วป้านะป้านางอะชื่อป้านางนะเป็นภรรยาของลุงแดงเนี่ย
ถึงเข้ามาห้ามอันนี้ภรรยาของอ้นบอกนะครับ
ซึ่งภรรยาของอ้นยืนยันว่าลุงแดงเนี่ยเสียหลักล้มเองนะ
ล้มไปที่ ปากท่อฝั่งตรงข้ามนะ สามีไม่ได้มีการชกซ้ำ
คือชกกันแค่ตรงแถวนั้นอะแล้วลุงแดงที่บอกว่าโหถูกชกจนแบบล้ม
อะไรไปเนี่ยไม่จริงลุงแดงเสียหลักล้มเอง
แล้วลุงแดงยังไปคว้าไม้กวาดจะเอามาฟาดอ้นด้วย
แต่อ้นเนี่ยเอามือรับไว้มือก็บวมช้ำเล็กน้อย
จนมีชาวบ้านมาช่วยห้ามกันอีกรอบหนึ่ง
แต่ลุงแดงก็ยังไม่หยุดเดินกลับเข้าไปในบ้าน
แล้วไปเอามีดมา วิ่งจะมาหาอ้น
ซึ่งตอนนั้นชาวบ้านห้ามกันไว้ได้ทัน
หลังจากเหตุการณ์คลี่คลายทั้งสองฝ่ายต่างก็ไปโรงพัก

ตอนนั้นตำรวจให้ลุงแดงไปทำแผลก่อน

ส่วนอ้นรออยู่ที่โรงพักรออยู่ชั่วโมงกว่า
ถึงรู้ว่าลุงแดงถูกส่งตัวไปรักษาบาดแผล

ก็เลยไม่รอแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
แล้วก็บอกตำรวจไว้ว่าถ้าลุงแดงมาแจ้งความตอนไหน

เดี๋ยวจะมาเจรจากลายเกลี่ยอะไรก็ว่าไป
ว่าจะเอายังไง
แล้วก็มีการโทรคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ซึ่งอ้นสามีเธอก็อธิบายให้ลูกชายลุงแดงฟังแล้ว

ตอนนั้นสามีเธอก็ถามแล้วว่า

เพราะยังไงมันก็ผิดกันทั้งสองฝ่าย
แต่ก็เข้าใจแหละว่าฝั่งของลุงแดงเนี่ยเจ็บเยอะ
แล้วก็กล่าวขอโทษลูกชายลุงแดงไปแล้ว
แต่ลูกชายลุงแดงบอกว่าต้องไปขอโทษขอเข้ามากับตัว
สามีเธอก็บอกว่าได้เดี๋ยวจะไปขอเข้ามา
แล้วลูกชายลุงแดงก็วางสายไป
แต่เธอบอกว่าแต่มันยังไม่จบอีก
ลุงแดงก็ยังไปโพสต์กล่าวหาอีก

ทั้งที่ความจริงก็คุยกันแล้วเจรจากันแล้วก็น่าจะจบ
แล้วก็ไปแชร์กันต่อในโลกโซเชียล
มีการคอมเมนต์ข่มขู่วิพากษ์วิจารณ์ทั้ง
ทั้งที่คนอื่นนั้นไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่แท้จริงเป็นยังไง
นี่ฮะอันนี้คือที่ภรรยาของอ้นบอกนะฮะ
ทีนี้คลิปที่อ้นให้เรามาเนี่ย
ที่บอกว่าลูกชายลุงแดงตามมาเอาเรื่องมาทำร้ายเขาถึงเนี่ย

เพื่อความกระจ่างนะครับว่าเออตกลงแล้วมันเป็นยังไงนะครับ
เราก็เลยติดต่อไปหาลูกชายลุงแดงนะฮะ
เพื่อจะถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
มันถึงไปทำลงทำร้ายกันแบบนี้
สิบเอกอานันต์แท่นทองลูกชายของลุงแดงนะครับเขาบอกว่า
จริงตามคลิป เมื่อวานนี้เขาขับรถไปหาอ้นแล้วก็มีการชกต่อยกันใช้ไม้กอล์ฟตีเข้าไป เพื่อต้องการสั่งสอนที่มาทำร้ายพ่อเขา ค่ะ
ส่วนกรณีที่อ้นอ้างว่าพ่อเขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อน
แล้วก็ใช้ทั้งไม้ทั้งมีดจะไปทำร้ายอ้น
เขายืนยันว่าไม่เป็นความจริง
บาดแผลที่เกิดขึ้นที่บริเวณปากของภรรยาในอ้น
มันเกิดขึ้นตอนช่วงที่ลุงแดงพ่อของเขาลื่นล้ม
แล้วศอกเนี่ยมันพลาดไปกระแทกปากจริง
อันนี้คือภรรยาของอ้นที่เขาคุยกับเราใช่ไหม

เขาบอกว่าเนี่ยลุงแดงเนี่ยช่วงชกต่อยสามีเธอก่อนเนี่ย

แต่ลูกชายลุงแดงยืนยันว่าช่วงนั้นพ่อของเขาลื่นล้มจริง
แล้วศอกเนี่ยมันไปโดนมันไปโดนที่ปากของภรรยาของในอ้น
ผมทำใจไม่ได้เลยที่แบบว่าทุกครั้งที่เห็นหน้าตาพ่อเนี่ย

ผมก็ วิ่งเข้าไปเลยครับตามตามคลิปเลยครับ
เรื่องเรื่องคดีพ่อผมที่ทางฝ่ายนู้นให้การว่าพ่อผมมีมีด มีมีดมีฟืน
ที่ว่าจะไปตีจะไปตีลูกเขยเขาเนี่ย
ซึ่งจริงๆเนี่ย ตอนผมได้สอบถามพ่อผมแล้วว่า
พ่อผมเนี่ยก็หยิบมาจริงครับมีดมีดมีดกับฟืนเนี่ย
แต่ว่าหยิบมาหลังจากที่โดนกระทำแล้ว หลังจากที่เลือดเต็มหน้าเต็มตาแล้ว
เพราะว่าพ่อผมให้ให้เหตุผลว่า ถ้ามันเข้ามาอีกเนี่ยพ่อจะไม่ตายเหรอ
พ่อก็ต้องหาอะไรไว้ติดไม้ติดมือไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าในกรณีที่เขาบอกว่าพ่อผมมีมีดมีมีฟืนเนี่ยตั้งแต่ทีแรกเนี่ย
ถ้าคนมันมันกำลังต่อยกันกำลังชุลมุนกันเนี่ยกำลังนัวกันเลย
มันฝั่งนู้นมันก็ต้องมีแผลบ้างครับแต่ทีนี้มันไม่มีแผลเลย
คือถ้าเขาจะแจ้งความอะไรยังไงผมผมก็พร้อมที่จะไปผมไม่หนีไปไหนอยู่แล้ว
ผมกล้าทำผมกล้ารับอยู่แล้วครับ อืม ค่ะ สองคดี เราตามให้ทั้งสองฝ่ายเพิ่มเติมวันนี้ กลายเป็นว่ามีเรื่องเพิ่มอีก ก็สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์บอกว่าเรื่องนี้ก็เลยเป็นสองคดีแล้วคดีแรกก็คือลุงแดงแจ้งความว่าอ้น
ทำร้ายร่างกาย เดี๋ยววันเสาร์นี้ไม่เสาร์ก็อาทิตย์เนี่ยจะเรียกสองฝ่ายมาสอบปากคำมาพูดคุยอะไรกันอีกคดีหนึ่งก็คือนี่แหละ ที่ลูกชายลุงแดงไปทำร้ายในอ้นซึ่งในอ้นก็มาแจ้งความแล้วเหมือนกัน ก็ ต้องว่าไปสองคดีเลยทำร้ายร่างกายสองคดีเลยครับ ค่ะ ค่ะ อื ม นะคะสองเรื่องเลย